อยากให้ท่านผู้ชมดูภาพใหม่ล่าสุดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสมเนรที่นครศรีธรรมราชก่อน
เพราะว่าสมเนรท่านส่งภาพมาให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี

นี่ฮะ ไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะ อ้าวนี่
คนที่เดินมาตบหัวเนรน่ะเหรอคะ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นค่ำไปที่วัดท่าช้างแล้ว
ไปกราบ ขอเข้ามาขออโหสิกรรมจากสามเณร
นี่ฮะให้ท่านดูภาพตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครที่ไหนอะไรยังไง

เมื่อวานนี้คนเห็นก็บอกโอ้โหทำไปได้ยังไง

บาปกรรมจริงนะฮะภาพวงจรปิดนะครับ
นี่ฮะ เนี่ย เนรท่านเดินบินทบาทตอนเช้าอะ

แล้วดูจังหวะนี้นะฮะปล่อยภาพไปเรื่อยนะครับ
เพราะว่าเหมือนกับว่าจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ

อยู่ อยู่กับ เพื่อนเนรด้วยกัน นี่ขี่จักรยานยนต์ย้อนมาอีกรอบหนึ่งใช่ กำลังจะเดินกลับวัด
อ้าวนี่ย้อนเข้ามาใกล้ใกล้เนรด้วยนั่นน่ะ นี่ฮะ แล้วก็ขี่หนีหายไป
ถนนในหมู่สิบนะครับบ้านช้างซ้ายตะบนนาพรุอำเภอพระพรหม
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเช้า
เก้ามกราคมสมณเณรท่านเดินบิณฑบาตนะฮะ ท่านอยู่ที่วัดท่าช้างนะครับ
เป็นวัดในพื้นที่นะครับสมเนรวิรภาพเกิดกัน
หรือว่าสมเนรซิมนะครับอายุสิบห้าปีท่านจำวัดอยู่ที่วัดท่าช้างมาสามปีแล้ว
ก็จะออกบินทบาทแบบนี้ทุกเช้านะครับอยู่อยู่ผู้ชายคนนี้อายุสักสิบแปดสิบเก้า
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าก็ไม่รู้จักนะ ค่ะไม่คุ้นหน้าด้วย
เหมือนจะไม่ใช่คนในพื้นที่หรือเปล่า ไม่รู้เมายาหรือว่าเมาเหล้าอะไรมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ
สมเนรซิมท่านบอกว่ากำลังเดินบินทบาทอยู่เนี่ย
ผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มาอยู่ดีจอดจักรยานยนต์แล้วตะโกนแล้วก็เดินข้ามถนนมาหา
ค่ะอ่าเนี่ยฮะบอกว่าอย่าเอิดอย่าเอิดอย่าเอิดอย่าเอิดอ่า
เมื่อวานเราบอกอย่าอึด เมื่อวานนี้ฉันอ่านผิดเองอะ
จริงจริงมันเป็นภาษาของทางฝั่งใต้เขาคือคำว่าอย่าเอิดเอิดเนี่ยเหมือนกับว่าแบบ
กลางซ่าอย่ามาทำเก๋าอะไรอย่างเงี้ย ขอบพระคุณแฟนข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
ใช่ค่ะขอบคุณที่แก้ให้นะคะ ท่านก็กรุณาบอกมาว่าถ้าทางใต้เนี่ย
อ่าคำว่าอย่ามาซ่านะอย่ามาอะไรเนี่ยคือเอิด อย่าเอิดเนี่ย อย่าเอิด ใช่
เนี่ยผู้ชายคนนี้มาบอกท่านว่าอย่างนี้ พอบอกอย่างนี้ปุ๊บ ตบศีรษะท่านเลยทีนึง
อืม แล้วก็เดินข้ามถนนขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่วนมาตรงที่ท่านเดินอยู่แล้วก็ขี่หนีหายไป
นะฮะท่านบอกไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ
บินทบาทเส้นนี้เป็นประจำไม่เคยเจอแบบนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวย้อนไปฟังเสียงของสมเนรวีรภาพท่านหน่อยนะฮะ
เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเราไว้นะครับ
แล้วเขาเรียกเนรแล้วเขาก็เข้ามาตบผมเลยครับ
ก็คือพอเรียกเนรแล้วก็เดินข้ามฝั่งมา ครับ
แล้วเห็นบอกมันมีอีกประโยคนึงที่เป็นเป็นภาษาใต้ ครับ
พูดว่ายังไงครับ อย่าอย่าทำอืดก็คืออย่าอย่าเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่าทำเก๋าอะไรประมาณนี้ ครับ ยังไม่กลัวครับ
แต่ไม่ไม่รู้มัน งงครับไม่รู้เขามาตบทำไม
อย่าทำเอิร์ธ ถ้าเป็นแบบสำเนียงคนใต้จริงก็อย่าทำเอิร์ธ
อ่าเราเราฟังผ่านๆเราจะนึกว่าอึดเนี่ยอย่าทำเอิร์ธ
สำเนียงของเนรนะเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าออกยังไงถูก
แต่ก็ประมาณเนี้ยค่ะ ก็ท่านก็ไม่กล้าออกเดินบินทบาทเลยอะ
นะฮะเอาเป็นว่าล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ ผู้ชายคนนี้
เมื่อวานนี้นะครับคือชาวบ้านบอกว่าก็ไม่รู้จักอะไรเหมือนกัน
ไม่รู้เป็นใครที่ไหนคุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
สมเนรท่านก็ส่งรูปมาให้คือท่านไม่ได้แจ้งความอะไรนะ
ท่านก็ไม่ได้อยากเอาความอะไรหรอกแต่ก็กังวลใจอยู่
บอกว่าชื่อขุนชื่อในขุนมาที่วัดท่าช้างแล้ว
มาทำพิธีกราบขอเข้ามาขออโหสิกรรมจากสามเณร ค่ะ
บอกว่าทำไปเพราะว่าวันนั้นน่ะเมา จ้า
เมาแล้วก็ขาดการยั้งคิด อ่า ก็ต้องขาดแหละอืม
สมเนรท่านก็มีเมตตานะฮะท่านก็อโหสิกรรมให้ไม่เอาความนะครับ